คนกรุงเทพยังจำไม่ลืมค่ะ

ไม่บอกสิเดี๋ยวคนตามไปหา

แล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิตข้างมันเป็นคลอง
แล้วพอน้ำท่วมมันมองไม่ออก

ตกลงไปในคลองแล้วน้ำดำเน่าคุณผู้ชม

มันมีแท่งปูนขึ้นมาแล้วเป็นขาวแดงที่ตีไว้
ใช่ค่ะแต่พอน้ำมันปิดหมดมันมองไม่เห็นแล้วไง
นี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนี้ก่อนนะครับ
คือถ้าเราเดินมาในช่วงเวลาปกติ

ทีนี้พอกลางคืนแล้วมืดฝนตกแล้วน้ำมันท่วมขึ้นมา

แล้วคือไม่รู้ว่าไอ้ตรงทางที่เดินได้มันขนาดไหน

เพราะว่าตามตามปกติแล้วคนคิดว่าขาวแดง
ก็คือซ้ายเข้ามาของขาวแดงคือขอบถนน

เห็นขาวแดงเธอก็ก้าวซ้ายก็โครม
แล้วร่วงลงไปแล้วเธอว่ายน้ำไม่เป็น

แล้วเธอก็แบบเอาเท้าถีบดันตัวเองขึ้นมาค่ะ

ของเธอเล่าเป็นอุทาหรณ์นะคะแล้วเธอก็บอกว่าโอ้โหเครียดจริง
วันนั้นเนี่ยเลิกงานหกโมงเย็นค่ะฝนตกหนักรอแฟน
แต่แฟนก็บอกรถติดเหมือนกันน้ำท่วมเหมือนกันเธอก็เลยเดินย้อนไปหาแฟนดีกว่า
แล้วก็มีคนเดินตามเธอมาหลายคนนะพอมาถึงจุดตรงนี้
หน้าตึกวังเด็กอืมเนี่ยค่ะเธอบอกว่าถ้าเป็นตอนกลางวันอะ
มันไม่มีปัญหาหรอกมันกลางคืนไงแล้วน้ำที่ท่วมมันดำดำ
มันเน่าแล้วมันก็เลยขอบสีขาวแดงขึ้นมา
เธอก็โทรคุยกับแฟนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเห็นว่าอ๋อขาวแดง
ข้ามไปทางเท้าแน่ข้ามไปปุ๊บต่อมหายไปเลยเนี่ยจมไปเลยเนี่ย
แล้วก็แบบน้ำลึกแบบยืนไม่ถึงนะ
เนี่ยค่ะที่สำคัญคือเธอว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยค่ะ
น่ากลัวมากเธอบอกว่ายังคงเคราะห์ดีมั้งน่าจะยังไม่ถึงคราวตาย
เธอเอาขาเนี่ยไปแตะขอบผนังแล้วก็ค่อยถีบตัวขึ้นมา
จังหวะที่ขาไปโดนขอบผนังได้พอดี
ใช่ถีบตัวเนี่ยแล้วได้ยินเสียงกระเป๋ารถเมย์ค่ะตะโกนมีคนตกน้ำมีคนตกน้ำเนี่ยค่ะ
มีผู้ชายใส่เสื้อสีดำคนหนึ่งเธอบอกเธอจำได้
แล้วก็มีตำรวจสองนายมาช่วยดึงเธอขึ้นมาให้ยืมโทรศัพท์โทรหาแฟน

มันเป็นทางลาดที่เอาเท้าถีบตัวขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะขึ้นมาได้
ไม่บาดเจ็บอะไรมากนะคะ
เธอก็ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
เพื่อที่จะไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเอาไว้
เธอก็โพสต์ขอบคุณคนที่มาช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานเขตจตุจักร
ป้องกันหน่อยดีไหมไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใคร
นี่เธอยังเคราะห์ดีที่ตะกายขึ้นมาได้
ที่มีคนเห็นและช่วยดึงเธอขึ้นมาได้เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่เลยครับท่านผู้ชมครับ
จะได้เห็นภาพกันนะฮะเราลงไปสำรวจจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
หลังจากที่ไปเห็นพื้นที่ก็พบว่าหลังขอบฟุตบาทสีขาวแดง
จะเป็นคลองระบายน้ำโดยบริเวณดังกล่าวไม่มีที่กั้นไม่มีรั้วกั้นนะครับ
หากมีน้ำท่วมถนนวิภาวดีรังสิตจนน้ำที่ท่วมขังเสมอกับระดับน้ำในคลองเนี่ย
จุดนี้จะเป็นเหมือนกับพื้นที่เดียวกันไปเลย
แล้วมันไม่มีอะไรบอกว่าตกลงตรงไหนคือพื้นตรงไหนคือคลอง
ทีมข่าวเราก็สอบถามจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอาคารที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าเขาก็ทราบว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกหนักนะครับ
หนักจนน้ำท่วมริมถนนวิภาวดีรังสิตระดับน้ำในคลองก็สูงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันเสมอกันหมดท่วมขังบนถนนเสมอกันหมด
แล้วเมื่อปีที่แล้วนะคุณเข็มมาสอน
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลยฝนตกหนักน้ำท่วมเสมอกันเลย
มีคนเดินมาริมถนนช่วงน้ำท่วมแล้วพลาดก้าวตกลงไปเหมือนกัน
จุดเดียวกันเลยแต่โชคดีที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ลงไปแค่ขาเดียวแล้วก็ขึ้นมาได้
แต่ผู้หญิงที่เกิดเหตุเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยเธอลงทั้งตัว
หลังจากเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นในสังคมออนไลน์กันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
หลายคนก็เห็นตรงกันว่าจุดนี้ควรจะมีการติดตั้งราวกั้นที่สูงกว่านี้
เพื่อจะได้ระบุให้ชัดเจนว่าตรงไหนเป็นถนนตรงไหนเป็นคลอง
บางคนก็โพสต์แนะนำว่าเวลาที่น้ำท่วมแล้วก็มืดเนี่ย

ทางเจ้าหน้าที่กรทมก็เอาแผงเหล็กไปกั้นแล้ว

เมื่อสักครู่นี้ท่านจะเห็นภาพที่มี ความจริงต้องเอาทุกจุดเลยนะ เนี่ยแผงเหล็กแบบนี้ค่ะ
มีหลายจุดนะไม่ใช่ที่นี่ที่เดียว จริงถ้าน้ำท่วมมันมองไม่ออกจริงๆโดยเฉพาะตอนกลางคืน ครับ
เจ้าตัวที่โพสต์ในเฟซบุ๊กก็ไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ไปที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วย
มีคนงมโทรศัพท์มือถือให้เธอแล้วด้วย
ดีใจด้วยนะคะโทรศัพท์ตกลงไปด้วยไงฮะ
เนี่ยค่ะส่วนการติดเชื้อโรคต่างเธอก็ไปพบคุณหมอแล้วนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยื่นเอกสารหลักฐานที่สำนักงานเขตจตุจักรด้วยนะคะ

ใช่ค่ะถ้าเข้าปากเข้าคออะไรไปมันก็นะก็ต้องไปตรวจนิดนึง

ใช่ จังหวะน้ำมันลดแล้วไง